คุณผู้ชมไปดูดราม่าอาหารกลางวันเด็กที่
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะคะ

มันน้อยไปไหมกินยังไงถึงจะอิ่ม

เป็นเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน

มีก๋วยเตี๋ยวโรงเหรงกับมันฝรั่งแล้วก็มีฝรั่งหนึ่งชิ้น
อิ่มไหมถามว่าน้องหนูจะอิ่มหรือเปล่า
เขาบอกว่าบางวันเนี่ยมีแค่กับข้าวอย่างเดียวไม่มีขนมหรือผลไม้ด้วยค่ะ
พอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปเป็นดราม่านะคะ
นายสุวิทย์ทัพเหล็กผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตสอง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็เชิญผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คณะครูในโรงเรียนที่เป็นข่าวนี้
มาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเขาบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง
มีการแอบถ่ายภาพแล้วนำไปบิดเบือนความจริงว่าอาหารน้อย

จริงแล้วอะภาพที่ถ่ายที่เห็นนั่นน่ะ
คืออาหารกลางวันของนักเรียนชั้นอนุบาล
ครูเนี่ยตักให้ในปริมาณที่พอกินไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป
เพราะว่าถ้ามากเกินไปจะกลายเป็นว่าต้องบังคับเด็กให้กินให้หมด
ซึ่งเด็กอนุบาลเนี่ยตัวก็ยังนิดเดียวไม่ได้กินเยอะ
แต่ถ้าคนไหนกินไม่อิ่มเนี่ยเขามีเติมให้มาเติมได้
ส่วนคนที่เอาภาพไปเผยแพร่ก็เป็นครูคนหนึ่งในโรงเรียนนั่นแหละ
นี่ผอโรงเรียนบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ถูกกลั่นแกล้งมีการบิดเบือนทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหายใครอยากไปดูเรื่องโครงการอาหารกลางวันเนี่ยไปตรวจสอบที่โรงเรียนได้เลยตอน
เป็นคนเอาภาพไปเผยแพร่มาพูดคุยแล้วด้วยค่ะ ตัวเท่าเสาเงาเท่าบ้านเท่าตึกเลยเนี่ยอยากได้อยากเด่นอยากดีอยากดัง
ก็จะเอาพวกนี้เป็นเครื่องมือ
ในการไปทำลายล้างในองค์กรนะฮะ
มันมีขั้นตอนกระบวนการนะครับในการตรวจสอบ
หาข้อเท็จจริงมันมีมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครองชุมชนเด็กนักเรียนผู้ปกครอง

ไทยสกุลลันเขากำหนดขึ้นมาแล้ว
วิธีการก็มีหลักฐานอยู่
รับรองว่าเด็กได้กินอิ่มนะครับ
อาหารครบห้าหมู่ทุกคนนะครับ